เอาล่ะไปดูเรื่องราวของน้องเยาวชนกันหน่อยตอนนี้
ฟิตซ้อมกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
เตรียมตัวเลยครับสำหรับยุวทูตวัฒนธรรมโรงเรียน
ไทยรัฐวิทยา สิบสอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตัวซ้อมการแสดงเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม
ในงานเทศกาลไทยครั้งที่สิบแปดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ไปติดตามได้จากรายงานครับ
เรียกน้ำย่อยกันหน่อยสำหรับการแสดงชุดไฮไลท์
สารสัมพันธ์มิตรไมตรี หนึ่งร้อยสามสิบ ปีญี่ปุ่นไทย
ที่คณะยุวทูตชมรมนาตสินโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง
บ้านเอกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
เตรียมนำไปโชว์ในงานเทศกาลไทยครั้งที่ สิบแปด
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้

เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
ความสัมพันธ์ทางการทูต
งานนี้สองครูผู้ฝึกสอนครูนกวรสวง
และครูแหววจารุณีสิทธิสวรรค์
การันตีไม่ทำให้เสียชื่อประเทศไทย
ก็สร้างผลงานกว่ารางวัลชนะเลิศการประกวดนาฏศิลป์ไทยมาแล้ว
นับไม่ถ้วนตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา
และยังมีโอกาสเป็นตัวแทนประเทศไทย
นำยุวทูตวัฒนธรรมไปเผยแพร่ในต่างแดนมาแล้วหลายประเทศ
ปีนี้ได้โจทย์ปุ๊บครูนกครูแหววไอเดียก็บันเจิดปั๊บ

สะท้อนวัฒนธรรมไทยในภาพรวม
ด้วยได้แรงบันดาลใจจากการแสดงโชว์ประเทศเวียดนามปีที่ผ่านมา
ชุดแรกเป็นฟ้อนกลมล้านนาบุภาอวยใจ
สะท้อนศิลปะวัฒนธรรมไทยล้านนาทางภาคเหนือ เพื่ออวยพรให้ทุกคนเกิดความผาสุกโดยใช้โคมล้านนาเป็นสัญลักษณ์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตเกิดความเจริญ
รุ่งโรดดั่งแสงประทีปมีความสุขสดชื่นเสมือนดอกไม้นานาพันธุ์
ชุดนี้ใช้เวลาแสดง เจ็ด นาที
ชุดสองสยามเมืองทองเรืองรองวัฒนธรรม
เป็นการนำเสนอความเจริญรุ่งเรืองด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทย
สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
มีทั้งความวิจิตรการตาอ่อนช้อยสวยงาม
และความสนุกสนานรื่นเริงตามวิถีชีวิตของคนไทย
ใช้เวลาแสดง แปด นาที
สุดท้ายเป็นไฮไลท์ของการแสดงชุด
สารสัมพันธ์มิตรไมตรี หนึ่งร้อยสามสิบ ปีญี่ปุ่นไทย
ที่ครูนกครูแหววร่วมกันคิดขึ้นเป็นพิเศษเพื่องานนี้
เน้นนำศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของสองชาติ

ซึ่งเป็นมิตรไมตรีผูกพันกันมายาวนาน
นอกจากจะผสมผสานท่ารำแล้ว

มารวมกันจนเป็นหนึ่งเดียวใช้เวลาแสดง ห้า นาที

เฟ้นสุดยอดแปดยุวทูตวัฒนธรรมฝีมือดี

เพื่อทำหน้าที่อันทรงเกียรติในครั้งนี้
ยุวทูตวัฒนธรรมต้องใช้ชีวิต
เหมือนครอบครัวเดียวกันในโรงเรียน
ล้อมวงกินข้าวนอนมุ้งเดียวกัน
น่ารักตะมุตะมิอย่าบอกใคร

ครูนกครูแหววไม่ปล่อยผ่านง่าย
ล้อมวงชี้แนะอย่างใกล้ชิด
พักจากการซ้อมก็จะช่วยกันจัดเตรียมชุดและอุปกรณ์การแสดง

โดยเฉพาะชุดกิโมโนเครื่องแต่งกายประจำชาติของญี่ปุ่น

ครูนกครูแหววต้องศึกษาข้อมูลรอบด้านจากเน็ต
ยังไม่พอต้องลงทุนซื้อชุดกิโมโนมือสองมาแกะแบบ
ตัดเย็บเองเพื่อประกอบการแสดงโดยมียุวทูตเป็นลูกมือ
ทุกรายละเอียดของขั้นตอนในการแสดงเนี่ย
จะเกิดจากองค์ความรู้ที่เด็กและครูได้สั่งสมมา
ซึ่งที่เห็นท่ารำต่างๆทั้งสามชุดการแสดงนั้น
ส่วนใหญ่นะคะเกิดจากการคิดและประดิษฐ์ท่ารำจากเด็กนักเรียน
ซึ่งครูทั้งสองเนี่ยจะให้พื้นฐานการเรียนรู้
ยิ่งใกล้วันเดินทางยุวทูตวัฒนธรรม
เร่งฝึกซ้อมเพื่อให้การแสดงออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
แม้จะตื่นเต้นแต่เนื้อสิ่งอื่นใด
ต้องการกำลังใจจากคนไทยทั้งชาติ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตอนที่รู้ว่าได้มีโอกาสได้ไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย

รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
เอางอยเปะทุกคนส่งกำลังส่งโป้มตัวเอ เอตึงนั่งยาวฮู้เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยและต่างประเทศ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ
แล้วก็พวกเรานะคะก็จะทำหน้าที่ในฐานะยุวทูตวัฒนธรรมให้ดีที่สุด
คืนนี้คณะยุวทูตวัฒนธรรมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกจังหวัดเชียงใหม่
ได้เลิกบินลัดฟ้าไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ประเทศญี่ปุ่น
ขอกำลังใจจากพี่น้องคนไทยด้วยนะคะ
พบกับพวกเราชาวไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกที่ญี่ปุ่น
ในงานเทศกาลไทยระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ